ครับก็มาจากครอบครับ

วัสดิภาพปลอดภัยนะครับ
สามสิบสอง เนื้อออกเสียงมัน
ต้อนรับท่าน นะครับ ยาสอง เอาใครก็ได้จ้ะ
อยเขย่าเซียมซีนะ

จนถึง สาม